พระจิตกาธานในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ได้รวบรวมช่างหลวงราชสำนักทั้งสามแขนงทั้งสี่ภูมิภาคเอาไว้กว่า สี่ร้อย คนนะครับ
ในการจัดทำเครื่องสดประกอบพระจิตกาธานที่มีความประนีตงดงามตามจารีตราชสำนัก
โดยเฉพาะรูปลวดลายแทงหยวกซึ่งถือว่าได้ทำตามพระราชประเพณี
ถวายพระเภิงพระบรมศพรัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ หก
ที่สืบทอดกันมาตามโบราณราชประเพณีติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
หลังจากที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงเจิมองค์การบวงสวงสังเวยช่างเครื่องสดราชสำนัก
และทรงพระสุรายที่เครื่องมือ เครื่องใช้สำหรับการจัดทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
นับเป็นปฐมฤกษ์ที่ให้ช่างหลวงราชสำนักและช่างฝีมือจากสี่ภูมิภาครวมกว่า สี่ร้อย คน
เริ่มการสร้างสรรค์ประดิษฐ์ประดอยแกะสลักของอ่อน
ร้อยกลองดอกไม้สดและแทงหยวกเพื่อประดับพระจิตกาธาน
ตามที่กองศิลปกรรมสำนักพระราชวังออกแบบ
ให้มีความประณีตงดงามตามจารีตในราชสำนัก
จิตอาสาทุกคนที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมถวายงานในครั้งนี้เนี่ย

ซึ่ง ทุกคนเนี่ยเป็นประสงค์นิกรของพระองค์
เป็นช่างฝีมือที่มีความรู้ความสามารถนะครับ
แต่ในงานนี้เนี่ยเราเราก็คิดขึ้นมาในเรื่องการร้อยกรองดอกไม้
การประดิษฐ์ดอกไม้ตรงนี้ที่จะสื่อถึงพระองค์ได้
มันมีถึงความงามความงามในภายในความงามในภายนอกของจิตใจ
ของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่รักและเทิดทูนพระองค์เหลือเกินในงานครั้งนี้นะครับ
พระจิตกาธานเรียกทั่วไปว่าเชิงตะกอน
ใช้เป็นที่สำหรับถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางของพระเมรุมาตร
ซึ่งภายในพระจิตกาธานประดิษฐานพระโกศพระบรมศพ
โดยชั้นบนสุดของพระจิตกาธานเป็นยอดพรหมพักตร์
ถัดไปเป็นชั้นเรือนยอดฉัตรเก้าชั้น
ชั้นรัดเกล้า ชั้นรัดเอว ชั้นเรือนไฟ และฐานเขียง
สำหรับหลังคาของชั้นเรือนยอด
จะประดับด้วยร้อยกลองดอกไม้สดเป็นตาข่ายทุกชั้น
ส่วนขอบปิดประดับด้วยลวดลายแทงหยวก
ที่ใช้ห้าลายแทงหยวกโบราณเฉพาะพระมหากษัตริย์
ซึ่งยึดรูปแบบลายแทงหยวกตามต้นแบบจากบันทึกของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่
ขึ้นมาอีกด้วย เพื่อเป็นการสื่อถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่
สำหรับมุมแต่ละชั้นประดับด้วยกระจังทิศและกระจังเจิม
ส่วนด้านบนประดับด้วยดอกปริชาติ ปักประดับเว้นระยะห่างกัน
ก็คือดอกปารีชาติ ถือเป็นดอกไม้ในสวงสวรรค์
เมื่อบานแล้วก็ทุกคนได้กลิ่นก็จะสามารถระลึกชาติได้
ตรงนี้คือคือตำนานที่เหล่าคณะช่างเองเนี่ยได้ผูกผูกเรื่องขึ้นมา
ว่าเมื่อทุกคนจะได้กลิ่นดอกไม้ชนิดนี้แล้วเนี่ย
จะขอระลึกถึงพระองค์ทุกภพทุกชาติไป
อันนี้คือ ที่เหล่าช่างทั้งหมดนะครับที่ได้มารวมกันตรงนี้
จะสร้างสรรค์งานเพื่อที่จะถวายพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายครับ
ขณะที่ชั้นรัดเอวที่ประดิษฐานพระโกศจันทร์
นอกจากประดับด้วยลายแทงหยวกแล้ว
ยังประดับด้วยดอกปริชาติจำนวน สิบหก ดอก
สื่อความหมายถึงชั้นสวรรค์ สิบหก ชั้น
โดยดอกปาริชาติเป็นดอกไม้บนสวรรค์ชั้นดาวดึง

ที่มีความวิจิตรอลังการและสมพระเกียรติที่สุด
โดยเปรียบเสมือนพระจิตกาธานนั้น
เป็นดั่งพระวิมารบนสวงสวรรค์
นับเป็นหัวใจสำคัญของพระเมรุมาตร
อันเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลังจากพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

จะนำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อขอพระราชทานพระราชานุญาต
นำเครื่องสดพระจิตกาธานบางส่วนไปจัดแสดงเป็นนิทรรศการให้ประชาชนได้ชมความวิจิตรงดงามของงานประณี